กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูเหตุแทงกันตาย

หนุ่มศรีสะเกดอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ

ญาติให้ไปนอนเฝ้าวัวเฝ้าควายอยู่กระท่อมปลายนา
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายค่ะถูกคนร้ายใช้อาวุธมีดแทงเสียชีวิต
คือชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอก
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายไปนั่งดื่มกินก็คือไปดื่มสุรากับเพื่อน
แล้วผู้ตายไปคว้ามีดไล่แทงคนอื่นนะคะ
แต่สุดท้ายกลับกลายมาพบว่าผู้ตาย
ที่เอามีดไปไล่แทงคนอื่นกลายเป็นศพซะเอง
นะคะหลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสพนหาย
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็กู้ภัย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุก็คืออยู่ที่กระท่อมปลายนา
ในพื้นที่ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
พอไปถึงไปพบผู้ตายก็คือนายสันติกูล
นามสกุลสะอายุสามสิบห้าปี

สภาพศพคือมือขวาค่ะวางบริเวณหน้าผาก
ข้างลำตัวมีมีดปอกผลไม้ตกอยู่ด้วย
ไปตรวจสอบตามร่างกายพบบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคม
บริเวณสดือหนึ่งแผลแล้วก็ใต้สดืออีกหนึ่งแผล
มีเลือดเปื้อนที่นอนเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ภายในห้องเนี่ยตำรวจไปพบซองยา
ของโรงพยาบาลศรีสะเกดหลายต่อหลายชนิดแบบนี้นะ

ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ซึ่งญาติญาติให้มานอนเฝ้าวัวควายแล้วก็สัตว์เลี้ยง

ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านเห็นว่าผู้ตาย
ไปนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนหน้ากระท่อม
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่าทะเลาะกันนะคะ

ก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะถือมีดปอกผลไม้
ไล่วิ่งแทงเพื่อนจนต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน
สุดท้ายมีคนไปพบว่าผู้ตายที่เอามีดไปไล่แทงเพื่อน
พนักงานสอบสวนสพนฮายบอกว่าเตรียม
ที่จะเรียกเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่นั่งดื่มกินด้วยกัน

แล้วก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีสเกต
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
ก่อนที่จะนำศพให้ญาติกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ